คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อคุณแม่บอกว่าติดลมบน
ติ๊กต๊อกจนไม่สนใจสิ่งรอบข้าง
ขณะลูกของตัวเองแม่แม่ยังไม่สนใจเลยเหรอครับ
คือเดี๋ยวเล่าก่อนคลิปนี้
มันแบบเวลาคนที่จะเต้นเพลงนี้เขาจะเต้นกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่ม

ทีนี้ลูกก็คงสอนแม่ว่าเพลงท่อนนี้ขึ้นเราโยกเลยนะแม่
แล้วคือมันก็ต้องมีคนไปกดเริ่มไง

แต่พูดถึงว่าอัดใหม่ได้ไหม

ไม่ได้ก็ลูกบอกว่าถ้าเพลงขึ้นแม่ต้องเต้นนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่ต้องเต้น

แม่ยังไม่หยุดเต้น

ก็ลูกไม่ได้บอกดิว่าลูกจะทำท่าไหน

เขาตั้งเวลาได้ลูก

คุณไม่ต้องรีบ
กดตั้งเวลาสักสิบวิ
ก็จะได้มีเวลาถอยหลังไว้ตั้งหลัก

เขาเขาไม่โกรธเขาเกลียด
ขอบคุณคลิปน่ารักด้วยนะคะ

ไปดูแบบซ้ำย้ำก็ได้คลิปนี้ไปดูกันเถอะ
คุณไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้มั้ง